วันใจชำรุดมนุษย์ค้างคาวไม่ใช่
โอ้ยตกใจกลัวจะมาจับใครเข้า
ไม่มีค่ะไม่มีการมาจับใครทั้งนั้น
เพราะว่าที่ได้ยินเสียงแบบนี้เนี่ยทำไม
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกโฉมหน้า
คนดวงดีดวงเฮงที่เป็นเศรษฐีใหม่ค่ะคราวนี้อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกดค่ะ
แล้วเขาบอกเลยนะว่าที่นี่เนี่ยดวงดีดวงเห็งมากเขาเรียกว่าโชคสองชั้น
เดี๋ยวเล่าให้ฟังไปบ้านเลขที่นี้ไม่ต้องซื้อตามแล้ว
เขาถูกไปแล้วบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่งหมู่สิบสี่
ตำบลสี่อำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกดบรรยากาศภายในบ้าน
คุณดูสิญาติเยอะกันเลยทีเดียว ชื่นมื้นนะคะ ชื่นมื้น
เพื่อนบงเพื่อนบ้านก็มาร่วมแสดงความยินดีกันมากมายนะคะ
นี่คือคุณย่าบุภาจันคามิกับร้อยตำรวจโทถาวรจันคามิ
เป็นสองสามีภรรยากันนะคะเขาถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองเลขสลากก็นี่แหละค่ะ
ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ ถูกจำนวนสองใบได้รับเงินรางวัลไป
สิบสองล้านบาท เหนาะไปเลยนะคะแต่ที่พีคกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะน้องเบนน้องเบนเป็นลูกชายแต่ว่าเป็นสาวประเภทสอง
ใช้คำว่าเป็นลูกก็แล้วกันลูกของคุณบุภาเนี่ยนะคะ
เขาเพิ่งถูกรางวัลที่หนึ่งไปสองใบ เมื่องวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นั่นสิ
รับไปสิบสองล้านบาทอะแปลว่าตอนนี้ได้ไปเท่าไหร่คุณ
ยี่สิบสี่ล้าน บ้านนี้เนี่ยโอ้โหทำบุญด้วยอะไร ถูกต้อง
น่ะสิบ้านนี้ดวงดีดวงเฮงเหลือเกินนะคะ
น้องเบนเนี่ยเป็นเศรษฐีไปงวดที่แล้วอ้าวนี่อีกนี่คุณคุณแม่
คุณแม่ถูกอีกสิบสองล้านแหมอยากจะคุณชนะคะ
ไปสมัครเป็นลูกเขยอะไรไหมคะเป็นญาติเป็นอะไรไหม
อยู่ด้วยคนได้ไหมเขาบอกว่าบ้านนี้เนี่ยนะอยู่แล้วรวย ถูกต้อง
คุณย่าบุภาเนี่ยเป็นผู้โชคดีเป็นเศรษฐีใหม่ได้รับเงินไปสิบสองล้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าหลายวันก่อนเนี่ยนะอยู่บ้านกับหลานชายน้องลีโอเนี่ยค่ะว่า
อยู่ก็มีพ่อค้าเดินมาขายลอตเตอรี่ในหมู่บ้านแถวบ้าน
ก็เลยบอกให้หลานหยิบสลากให้ย่าสักสองใบก็แล้วกันนะ
แต่หลานบอกก็ไม่รู้จะหยิบเลขอะไรดีนึกได้ว่าเฮ้ย
ใกล้วันเกิดของตัวเองแล้วนี่วันเกิดหลานคือวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนะคะ
หลานก็เลยอะเอาเลขวันเกิดตัวเองก็แล้วกันก็เลยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ลงท้ายสองสี่มาสองใบด้วยกัน ค่ะ
โอ้โห ดีใจจนไม่รู้จะทำยังไงทำตัวไม่ถูกเลยอะค่ะ
คุณย่าก็โทรศัพท์ไปนามัศกาลกับท่านเจ้าอาวาสบ้านสิ
ติดต่อขอจองกระถิ่นเงินล้านในพรรษาหน้านี้เลย
คุณย่านี่ถือว่าใจบุญมากนะคิดไวทำไวด้วยนะคะ
จะนำเงินไปทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่ง
แล้วก็ถือเป็นสุดยอดของคนดวงดีดวงเฮง
บ้านนี้อยู่แล้วรวยรวยจริง
สุดยอดมาก สองงวดติด อะไรมันสองงวดขนาดนี้คุณ
ถูกแม่ก็มาถูกอีกอะ
โอ้โหงวดหน้าขอไปอยู่บ้านนี้ด้วยได้ไหมคะ
ตัดสินใจหอบผ้าหอบผ่อนไปนอนบ้านนี้ดีกว่า

จะรับพวกเราทั้งสามคนไปได้ไหมครับคุณย่าครับ
คุณย่าบอกว่ารับดิฉันกับคุณนิวนาวแต่ไม่รับคุณ

ใช่ ไปว่าอย่างนั้นสิ

รักชนะเลย โอ้ยสุดยอด คนดวงดี

ก็คือมีก็มีทั้งคนดวงดี
ดวงเฮงสมหวังผิดหวังมันก็เป็นเรื่องธรรมดา

มีดิฉันเป็นเพื่อนอีกคนจะเป็นอะไรไป ค่ะเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่นะยอมใจแป๊บนึง เดี๋ยว ร้องไห้แล้วร้องไห้เลย